เมื่อวานเจอโบเมลดาหลายคนว่าเกี่ยวยังไง
แล้วที่พี่โตโน่เขาเงือไม่กล้าดูนี่แหละค่ะ
คือเมื่อวานนี้นะคะมีงานแฟชั่นโชว์นะคะ

งานนี้ค่ะเราเจอนางเอกคนสวยรวยเสน่ห์น้องโบเมลดาค่ะ
มาพร้อมกับวลีเด็ดอีกแล้วสัมภาษณ์ลูกสาวทีไรมีประโยคเด็ดตลอด นะคะ คือนักข่าวถามถึงนะคะ อะไรคะพี่โอ้ยอยาก รู้
โบบอกว่าคือจริงหนูก็อวดไปงั้นแหละพี่
พี่เขาจะได้ไม่น้อยใจ มีของดีก็ต้องโชว์บ้างนางบอกไปนะคะ
เพราะว่าคุยไลน์กันตลอดไม่เคยแบบห่วงอะห่วงออกโซเชียลแบบนี้นะคะ
ที่สำคัญถามว่าห่วงห่วงแล้วห่วงอเล็กบ้างไหมพี่เขาก็หล่อนะทำไมหนูจะไม่ห่วงล่ะ
ดิฉันนี่แหละถามเองต่อนะคะสมมุติมีผู้หญิงแบบว่ากล้ามาคุยกับอเล็กเนี่ยเธอจะว่ายังไง
นางตอบว่าก็ได้ค่ะพี่ก็ต้องวัดกันหน่อยละ

ไปฟังคำตอบหรอยอีกแล้วค่ะ

วัดกันเลย วัดกัน

แล้วก็ล่าสุดเมื่อวานอเล็กออกงานสองงานใช่ไหมคะ
ดิฉันตกใจมากดามแขน

ผู้จัดการส่วนตัวบอกว่าคือพอเสร็จงานสองงานนางไปเล่นบาส
แล้วปรากฏว่ามันผิดจังหวะหัวไหล่หลุดนะคะ
แล้วก็คือว่าคนที่เล่นบาสเนี่ยเขาเป็นคุณหมอด้วย

ใช่แต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้วนะคะสบายใจได้โบเมลาดูแลอย่างดีค่ะ
งานเดียวกันนะคะเจอสาวจันจิคุณผู้ชม
นางบอกว่าพี่หนูตกใจมากแต่งตัวไม่เป็นเลยค่ะ

ไม่รอดค่ะแม่ ติดตั้งแต่กุมภาแล้วค่ะ

นางบอกว่าสวยไม่ค่อยมีคนดูค่ะ
ส่วนวาเลนไทยที่ผ่านมานะคะฮือฮามากนะคะ
ปกติไม่ค่อยมีภาพของจันจิในไอจีของมาริโอนะ

ซึ่งนางบอกว่าจริงเซอร์ไพรส์มากนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นห่วงก็คือกลัวแฟนคลับเข้าไปด่า
ปรากฏว่าสไลด์ดูเขาไม่ด่าหนูแล้วพี่

มันอาจจะเป็นปรากฏการณ์ครั้งหนึ่งแล้วก็จะไม่มีอีกเลย

ที่ลงเซอร์ไพรส์ค่ะ คือเขาไม่ได้บอกไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม มีการ
ถามอยู่ค่ะ ถามถามถ่ายประมาณไหนดี
ทุกคนแซวค่ะทุกคนบอกยังไง

มีแต่คอมเมนต์บวกทั้งนั้นเลยค่ะ
ก็เลยแบบดีใจแบบเออ
เขาไม่ด่าเราแล้วอะไรอย่างนี้
เอ็นดูนะคะแปดปี

ไปทำอื่นดีกว่าเนอะ
คุณผู้ชมปิดท้ายกับเซอร์ไพรส์เล็กในงานนะคะ
พระเอกสุดติสนะคะคุณช้อนจินดาโชธ

แบรนด์นี้ดังนะ ใช่อันนี้หมื่นห้า
ดังขนาดไหนรู้ไหมคะ ไปถามราคาเขามาด้วย

แอนแฮดาเวย์ไงดาราฮอลลีวูดเขาถือออกงาน

คุณผู้ชมนะคะที่สำคัญนะคะเขามาเปิดใจด้วยว่า

ลงตัวทุกอย่างแล้วที่มางานวันนี้อยากมาซัพพอร์ตแฟนนะคะ
ถามว่าครอบครัวสนิทกันมากจะแต่งไหม

เลยอยากแบบมาเป็นกำลังใจให้เขา
น่าต้องจบอย่างนี้ผมว่าน่าจะเป็นผมแล้วแหละ
ในการทำงานก็เพราะว่าต้องการที่จะแบบสร้างอนา
แล้วก็มีอะไรก็อัปเดตเขาอยู่เสมอว่าตอนนี้ ประมาณเท่าไหร่แล้วอนาคต
จะเป็นยังไงต่อไป โอ้โหนะคะต้องบอกว่า

นะคู่นี้นะก็ยินดีล่วงหน้าไปเลย
ละกันนะคะจากบันเทิงไทยรัฐค่ะคุณผู้ชมค่ะ